กรมควบคุมโรคออกมาเตือนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนต้อง ระวังเรื่องของการรับประทานอาหาร อาหารที่ ทิ้งไว้นานๆอาจจะบูดเสียได้ง่ายนะคะ ต้องระวังเรื่องของโรคระบบทางเดินอาหารด้วยค่ะ ครับค่ะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาบอกนะคะว่าช่วงนี้ประสบกนิกรหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยได้แสดงพลังสามัคคีร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะบริเวณท้องสนามหลวงและบริเวณรอบพระบรมมหาราชวังซึ่งมีประชาชนร้านค้าจำนวนมากจัดบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเข้าร่วมถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยซึ่ง
ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวค่ะทำให้อาหารบูดเสียได้ง่ายประชาชนจึงมีความเสี่ยงเจ็บป่วยจากโรคระบบทางเดินอาหารนะคะขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการรับประทานอาหารและน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ปรุงเองที่บ้านอาหารสั่งซื้อหรือออกไปรับประทานอาหารตามจุดต่างๆนอกบ้านและควรรับประทานภายใน สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากปรุงเสร็จและหากมีกลิ่นผิดปกติ
ไม่ควรรับประทานเด็ดขาดเพื่อป้องกันโรคอาหารเป็นพิษและโรคอุจจาระร่วงสำหรับอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบบทางเดินอาหารที่ประชาชนควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เมนูค่ะ ลาบก้อยดิบ ยำกุ้งเต้น ยำหอยแครง ยำทะเล ข้าวผัด โรยเนื้อปู อาหารหรือขนมที่มีส่วนประกอบของกะทิสด ขนมจีน ข้าวมันไก่ ส้มตำ สลัดผัก และน้ำแข็งที่ผลิตไม่ได้มาตรฐานนะคะ
ซึ่งก็แนะนำให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ ในกลุ่มผู้ประกอบการอาหารขอให้ปรุงอาหารให้สุกด้วยความร้อนทั่วถึงและสะอาด
ล้างผักผลไม้ด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งหลีกเลี่ยงการใช้มีดเขียงหั่นอาหารดิบและอาหารสุกแล้วร่วมกัน
เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรคดูแลครัวให้สะอาดนะคะ
ส่วนผู้บริโภคขอให้ยึดหลักกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ